ท่านผู้ชมครับที่เราติดตามกันอยู่การจำลองเหตุการณ์บนเรือ
ตกจากเรือไปสุดท้ายเสียชีวิตเนี่ย
การจำลองเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ในการออกเรือจากท่าเทียบเรือ
แถวอู่จอดเรือที่นนทบุรีนะฮะและหนึ่งในผู้ที่อยู่บนเรือ
หนึ่งในห้า ที่เจ้าหน้าที่บอกว่าจะเป็นพยานที่จะไปร่วมจำลองเหตุการณ์ด้วย
ชัดแล้ว ก็คือคุณแซน ค่ะ คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะว่าอยากจะให้คุณแซนมา
ครับเพราะคุณแซนเป็นคนสุดท้ายที่เห็นคุณตังโมตกลงไปในน้ำ
เพราะคุณตังโมจับขาอยู่ ส่วนนี้คือภาพสดสดตอนที่ออกเรือนะฮะ
อ่าเมื่อสักครู่เนี้ยคือคือคุณแซนตอนที่มาถึงนี่เขาขึ้นเรือไปแล้ว ค่ะ
คือคนสุดท้ายนั่นแหละ ใช่ไหม เนี่ยเห็นไหมนั่งนั่งอยู่นั่นเห็นไหมฮะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วกำลังบอกเจ้าหน้าที่ว่าใครนั่งตรงไหนแบบไหนอะไรยังไง ค่ะ
โอ้โหถ้าดูจากเรือตรงนี้นะ ถือว่าล่องไปเร็วอยู่เหมือนกันนะ อืม ค่ะ
อันนี้อาจจะติดเครื่องอะไรด้วยแหละแต่ก็แสดงว่าถ้าช่วงเวลากลางคืนแล้วไปเนี่ย
อันนี้อาจจะไปถึงที่หมายให้ให้ถึงจุดหมายก่อน ไปถึงจุดหมายตรงนั้น
อาจจะต้องให้คุณแซนบอกว่าแล่นเร็วแบบไหน ช้าเร็วยังไง ใช่
ที่คุณแซนบอกว่านอนอยู่ท้ายเรือเพราะว่าโอ้โหโดนตาแล้วแสบตรง
แสบตาอยู่ข้างหน้าไม่ไหวเนี่ยมานอนถืออยู่เออ
เรือมันลอยแบบไหนค่ะแล้วคุณแตงโมมายังไงคุณแซน
เธอเป็นสาวประเภทสองนะฮะเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนสาวสองของคุณแตงโมแล้วคุณคุณกติก
นี่เรือออกไปแล้วสปีดโบ๊ทลำนี้ก็ใกล้เคียงกับลำที่คุณปอเป็นเจ้าของ
ใช่ค่ะคือเจ้าหน้าที่ก็พยายามนำเรือสปีดโบ๊ทที่มันใกล้เคียงมากที่สุด
เพื่อจะได้สะท้อนให้เห็นถึงเหตุการณ์จริงให้ได้มากที่สุด ครับ
คุณมนต์วันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่นั่นนะคะเดี๋ยวให้คุณมนต์วันรายงานเพิ่มเติมนะคะ
อยู่ในสายกับเราแล้วด้วยเชิญเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะปล่อยภาพให้ช่างภาพเนี่ย
ได้ ถ่ายไปจนสุดที่เราจะถ่ายได้ก่อนนะคะเพราะว่ามุมการทำงานของสื่อเนี่ย
ค่อนข้างที่จะมีจำกัดนะคะเราสามารถแพลนภาพไปจนสุดทางที่กล้องจะบันทึกภาพได้
แต่เราจะสังเกตเห็นว่าตำแหน่งของคุณแซน วันนี้ที่ทางตำรวจให้นั่ง
ก่อนที่จะออกจากท่าเรือที่ท่าน้ำนนท์เนี่ยนะคะ ยังไม่ตรงกับจุดมากนัก
ก็ยังเป็นจุดนะคะที่ที่คุณแซนอาจจะอยู่ในตอนแรกก็คือช่วงหัวเรือ
แต่ช่วงท้ายเรือเนี่ยน่าจะมีการ ไปจนถึงใกล้กับจุดเกิดเหตุนะคะ
แล้วก็ถึงจะมีในเรื่องของการเข้าไปในจุดที่ถูกต้องต่อไปนะคะ
เดี๋ยวเราจะตอนนี้เรากำลังย้ายกล้องไปในจุดที่สามารถที่จะบันทึกภาพได้อยู่นะคะ
คุณแซนเนี่ยเดินทางมาถึงที่ท่าน้ำนนได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเล็กน้อยเท่านั้นเสียดายมาก
คุณแซนบอกว่าวันนี้ที่มาลงเรืออีกครั้งหนึ่งเนี่ย
ไม่ได้กังวลใจแล้วก็ไม่ได้ประมาทนะคะแล้วก็เตรียมตัวมาอย่างดี
เพราะเราก็สอบถามค่ะว่าการลงเรืออีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เกิดเหตุขึ้นมาแบบนั้นเนี่ย
มันจะทำให้เรายังสามารถจดจำหรือว่าสามารถที่จะบอกเหตุการณ์ที่ถูกต้องได้หรือไม่
คุณแซนบอกว่าจำได้แซนจำได้ทุกอย่างแล้วก็ดิฉันได้มีการสอบถามคุณแซนนะคะ
ว่าจนถึงตอนนี้ได้พูดคุยกับคุณแม่ของคุณแตงโมหรือยังซึ่งคุณแซนก็บอกว่ายังไม่ได้พูดคุยเลยค่ะ
เพราะว่าแซนไม่มีเบอร์ของคุณแม่ แล้วก็คุณแซนก็ยังย้ำด้วยนะคะว่าเสียใจ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คุณวิมลวันครับ
เจ้าหน้าที่น่าจะไปถึงจุดตรงที่คุณแตงโมพลัดตกลงไปเลยไหมฮะ
ตอนนี้น่าจะไปอีกระยะหนึ่งเลยค่ะเพราะว่ายังไม่มีการเปลี่ยนตำแหน่งของคุณแซน
คือจุดที่ มีการ จุดตกของคุณแตงโมเนี่ย
ถูกระบุว่าน่าจะอยู่แถวแถววัดค้างคาว คือเลยจุดนี้ไปค่อนข้างที่จะไกลค่ะ
แล้วก็ห่างจากท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งเนี่ยประมาณสักเก้าร้อยเมตรเห็นจะได้
ค่ะก็เดี๋ยวเราจะบันทึกภาพไปจนสุดใช่ค่ะ
ใช่ค่ะก็มันจะค่อนข้างที่จะไกลมากนะคะคุณภาคภูมิ
แล้วก็ตอนนี้เรากำลังพยายามที่จะบันทึกภาพให้ได้ที่สุดเท่าที่จะบันทึกภาพได้
ซึ่งอย่างที่เราบอกตอนแรกนะคะว่าท่านผู้การสืบสวนพักหนึ่งท่านก็บอกแล้วว่า
ขอเถอะอย่าไปตามบันทึกภาพตอนที่ทำแผนจำลองเหตุการณ์เลย
เพราะว่าเพื่อจะเดี๋ยวมันจะมีผลในเรื่องของการสอบสวนด้วยนะคะ
ค่ะก็ไม่เป็นไรเราก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เนาะ
นี่จะมีเรืออีกลำหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ก็จะไปปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหม
สังเกตการณ์แล้วก็บันทึกต่าง
คุณเมื่อวันเล่าเพิ่มเติมนิดนึงระหว่างที่ดูภาพไปเรื่อยนะคะ

ว่าทางตำรวจบอกว่าจะต้องมีการจำลองเหตุการณ์แบบนี้ห้าครั้ง

สิ่งหนึ่งที่สิ่งหนึ่งที่ท่านผู้การสืบสวนเนี่ยค่อนข้างที่จะกังวล
ก็คือห้าครั้งไม่ได้ทำในวันเดียว
ครั้งเนี่ยคนนี้คนแรกก็คือคุณแซน
แล้วก็เชิญอีกสี่คนมา มาจำลองเหตุการณ์อีกสี่ครั้ง
ซึ่งก็ยังไม่ได้กำหนดวันเช่นเดียวกัน
แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ทำเนี่ยทั้งห้าครั้ง
ข้อเท็จจริงควรจะแตกต่างกัน

ตำแหน่งการนั่งของแต่ละคนเนี่ยก็อยู่คนละจุด
ตำแหน่งการนั่งแต่ละคนอยู่คนละจุด
เพราะฉะนั้นมุมมองการทิศทางการมองเห็น

เพราะฉะนั้นแล้วห้าครั้งที่ที่มีการทำแผนนะคะ
ก็ต้องที่มีการขออภัยค่ะที่มีการจำลองเหตุการณ์นะคะ
ความคาดหวังของตำรวจคือจะต้องเป็นผลสูงสุดนะคะในการ
ในการนำไปประกอบสำนวนนั่นเอง
ก็เลยทำให้ห้าครั้งเนี่ยควรที่จะไม่เหมือนกัน
เพราะต่างมองต่างมุมของแต่ละคนก็อยู่คนละจุดด้วยกันนะคะ
ค่ะภาพเรือนี่รับตาไปแล้วใช่ไหม
คุณวิมนต์วันคือมองไม่เห็นแล้วนะคะ
ใช่ค่ะเห็นแต่ผืนน้ำเจ้าพญาค่ะตอนนี้ อืมนี่ไม่เห็นเรือของเจ้าหน้าที่ละไม่เป็นไร คือในช่วงเวลานี้เนี่ยสี่ทุ่มสี่ทุ่มกว่าๆถ้าจะเป็นช่วงเวลาที่เกิดเหตุตอนนั้นเนี่ย
คุณวิมลวันดูน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงเวลานี้ณขณะนี้เนี่ย
เป็นยังไงบ้างฮะกระแสน้องกระแสน้ำ
กระแสน้ำตอนนี้เท่าที่ฉันดูด้วยสายตานะคะ

แต่ว่าก่อนหน้านี้ถ้าได้ดูภาพก่อนที่จะเข้ารายงานสดนะคะ
จะมีเรือเรือบรรทุกทราย ลอยผ่านมา
ผ่านจุดที่ผู้สื่อข่าวอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ย
ก็จะเห็นว่าเกิดกระแสน้ำเกิดเกิดแรงกระเพื่อมขึ้นมา
ก็จะทำให้กระแสน้ำก็จะแรงขึ้น
แต่ว่าตอนนี้คือยังไม่มีเรือพาณิชย์ผ่านมาเลย
กระแสน้ำบนผิวน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งนะคะ
แต่ค่อนข้างที่จะเย็นด้วยเพราะเราสัมผัสได้ถึงความเย็น
แต่วันนั้นกู้ภัยที่มาช่วยหาตั้งแต่คืนแรก
ผมจำได้กู้ภัยบอกว่าข้างบนเนี่ยดูนิ่ง
แต่ข้างล่างเนี่ยโอ้โห ไหล แรงแล้ว ก็เชี่ยวอยู่เหมือนกัน ใช่ ค่ะ แล้วบางจุดจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเป็นร่องน้ำแล้วก็มีน้ำวน ด้วย ครับอ่าท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยว ครับ เชิญครับคุณ วิมลวรรณ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ เดี๋ยว จะให้ดูผิวน้ำของแม่น้
เจ้าพญา เราจะเห็นผักตบชาวาลอยอยู่ นี่คือความเร็วอะค่ะ ความเร็วของของน้ำ ไม่ไม่แน่ใจ
ว่าท่านผู้ประกาศทั้งสองท่านเห็นไหมเนี่ยคือความนิ่งของน้ำ ค่ะ
ใช่ค่ะน้ำน้ำจะค่อนข้างที่จะนิ่งนะคะ

คือวันนี้ทางด้านของท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ว่า มีการเชิญเอาคนตกปลาที่บอกว่าเห็นเรือ
ช่วงที่มีการตีโค้งอย่างอย่างรวดเร็ว

ซึ่งท่านบอกว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยเชิญคนตกปลามา สี่ถึงห้า คน
เห็นเหตุการณ์มาสอบปากคำตอนนี้เรียกมาสอบแล้วนะคะ
แต่ว่าการสอบปากคำคนตกปลาที่ยังอยู่ที่ภายในห้องของห้องสืบสวน
ของพนักงานสืบสวนสพนนทบุรีต้องชะงักไว้ก่อน

เราก็เลยสอบถามความคืบหน้าว่าเขาเห็นแปลกแตกต่างอย่างไรนะคะ
ซึ่งคนตกปลาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์พอสมควร
แต่ท่านยังไม่ได้เปิดเผยว่าประโยคข้อมูลต่าง
ที่ทางด้านของคนตกปลาบอก สี่ถึงห้า คนเห็นเหมือนเหมือนกันเนี่ย

เพราะฉะนั้นคือเจ้าหน้าที่เนี่ยคงจะต้องเอามาประมวลแล้ว
หนึ่งก็คือถ้าเพื่อนบนเรือบอกว่าตอนนั้นเห็นแค่ตังโมเนี่ยเดินไปท้ายเรือ
ส่วนคุณแซนเนี่ยบอกว่าคุณแตงโมมาเนี่ยเพื่อปัสสาวะอย่างนี้

ตีโค้งอย่างเร็วแล้วมีคนเนี่ยตกจากเรือ
เออตกลงแล้วเนี่ยถ้าช่วงเวลานั้นเนี่ยคุณแตงโมเนี่ยจะพลัดตกจากเรือ
เพราะเสียหลักตอนที่ยืนอยู่บนเรือหรือว่าเดินอยู่บนเรือ
แล้วตกลงไป หรือเรืออยู่นิ่ง แล้วเดินมาเพื่อจะ ปัสสาวะ
แล้วตกลงไปกันแน่ตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
พูดมามันก็จะไปสอดคล้องกับที่เจ้าหน้าที่บอกว่า
การจำลองเหตุการณ์มันต้องทำหลายครั้ง
มันต้องทำหลายครั้งจากข้อมูลของหลายคน
เพื่อนทุกคนที่อยู่บนเรือคนที่เห็นเหตุการณ์ทุกคน
มาจำลองเหตุการณ์ดูว่ามันตรงกันไหมมันต่างกันไหม

แล้วเขาแยกทำด้วยนะ ให้มาทำทีละคนนะ ใช่

อย่างวันนี้แซนมาอาแซน
เรือเนี่ยอยู่ระดับไหนเอื่อยหรือแล่นเร็วหรืออะไรยังไง

เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าการจำลองเหตุการณ์ในวันต่อไป
เพราะว่าเจ้าหน้าที่คงอยากใช้ช่วงเวลาเดียวกันนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็คงต้องมาวันละคนวันละคนวันละคน

คาดว่าจะใช้เวลานานไหมครับคุณวิมลวันกว่าจะกลับมา
เจ้าหน้าที่ได้บอกไหมฮะ

เพราะว่าต้องทำตามคำให้การของคุณแซนทั้งหมด
คุณแซนเนี่ยถ้าเราจำได้คุณแซนนี่จะเล่าเป็นเล่าค่อนข้างที่จะละเอียด
ว่าตัวเองนอนอยู่แล้วคุณแตงโมก็เดินมา
แล้วจากนั้นเนี่ยก็คือคุณแตงโมเนี่ยก็จะจับขาเพื่อที่จะปัสสาวะ
จากนั้นคุณแตงโมก็เกิดเซแล้วก็ตกจากเรือไปทางด้านกาบเรือด้านซ้ายนะคะ
ซึ่งทางตำรวจเนี่ยเขาก็ต้องดูด้วยนะคะว่า
การโดนใบพัดฟันเข้าที่ขาเนี่ยเป็นไปได้หรือไม่
ที่โดนตอนที่ เรือเนี่ยจอดอยู่เฉยหรือว่าโดนตอนที่เรือกำลังแล่น
เพราะว่าถ้าเรือกำลังแล่นเนี่ยเรือเนี่ยจะทิ้งเราไว้กลางแม่น้ำ
คือเรือจะถีบตัวออกจากเราไปจะแล่นไปข้างหน้า
แต่ถ้าเรือลำนั้นจอดอยู่เฉยแล้วคุณแตงโมตกไป
ตกลงไปแล้วขาเนี่ยขาด้านซ้ายเนี่ยนะคะ
ไปโดนกับใบพัดเรือมันจะเป็นไปได้หรือไม่
เพราะฉะนั้นก็น่าจะต้องใช้เวลาระดับหนึ่งนะคะ
ในการที่จะต้องทำการจำลองเหตุการณ์ในวันนี้ค่ะ
ถ้ามีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวรายงานเข้าไปให้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ คุณ
คุณวิมลวันฮะต้องมีเจ้าหน้าที่ที่จำลองเป็นคุณแตงโมไหมฮะ
อย่างเช่นลักษณะท่าทางหรือว่าการใส่บอดี้สูตรอะไรต่างนานา
มีเจ้าหน้าที่ที่จะต้องเป็นคุณแตงโมไหมในการจำลองเหตุการณ์
เราเห็นมีเจ้าหน้าที่หญิงสองคนที่ลงไปด้วยแล้วก็ใส่เสื้อชูชีพ
มีคนหนึ่งที่ไม่ได้เดินขึ้นมาจากเรือตอนที่คุณแซนมา
เพราะฉะนั้นแล้วน่าจะมีหนึ่งคนที่จำลองเหตุการณ์เป็นคุณแตงโม
แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีการสวมชุดบอดี้สูตรในการจำลองเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ
อาจจะเป็นลักษณะท่าทางแทน
ใช่ค่ะ อยากรอความคืบหน้าเลยแต่คาดว่าต้องใช้เวลาพอสมควร
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอะไรเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปที่คุณวิมลวันอีกทีนึงนะคะ ครับ
แต่ว่าให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูภาพจังหวะที่คุณแซนมาถึงนิดนึง
ที่มาถึงเนี่ยทีแรกก็เอ๊ะใครจะคือคนที่มาจำลองเหตุการณ์วันนี้

ลองฟังเลยนะฮะตั้งแต่ต้นเลยนะจนขึ้นเรือเลย
นี่นะคะตอนที่คุณแซนมาถึงนะคะก็ให้ใส่เสื้อชูชีพก่อน
แล้วก็เดินไปที่ท่าเรือเพื่อที่จะไปลงเรือจำลองเหตุการณ์

ก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้ากันต่อนะครับทันทีที่มีความเคลื่อนไหว

ไปดูความเคลื่อนไหวตรงส่วนอื่นต่อเพิ่มเติมนะครับ
เดี๋ยวยังไงตรงหน้าจอเนี่ยจะพยายามเนี่ยฮะทำให้ท่านเห็นภาพอยู่ตลอดเวลาก็แล้วกัน
ค่ะถ้าเรือของเจ้าหน้าที่กลับมาเราก็จะเห็นนะคะ
ไม่แน่ใจว่าตรงนี้จะคือการจำลองหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไง

นี่นะคะช่วงที่จำลองเหตุการณ์

คุณผู้ชมเห็นนะคะนี่คือคุณแซนผมยาวที่นั่งอยู่บนเรือนะคะ
นี่คือถ่ายมาจากท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะคะ
คนละมุมกันกับที่คุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาเมื่อสักครู่นี้
อันนี้ก็คือตรงจุดที่เกิดเหตุเลย

คือเรือของเจ้าหน้าที่ที่จะจำลองเหตุการณ์ไปถึงตรงนี้ละ
นี่ค่ะเวลาตอนนี้ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ

ตรงนี้นะฮะ
นี่นะครับก็จะเห็นว่า
ก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่กี่คนแล้วเนี่ย

เดี๋ยวให้ผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้รายงานเพิ่มเติมนะคุณภาคภูมินะ

เราอยู่ในพื้นที่ตอนนี้เลย

ตอนนี้นะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในจอนะครับ
เรือลำหน้านะครับจะเป็นเรือสาธิต
เรือที่นักแสดงสาวคุณแตงโมนิดานะครับพัดตกลงมาโดยบนเรือลำแรก
จะมีเจ้าหน้าที่พอถอจำนวนหกคนนะครับ
เท่ากับจำนวนผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์จริงวันนั้นนะครับแล้วก็จะมีพยานหนึ่งคนครับ
โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นจะทำการล่องเรือนะครับ แบบนี้นะครับ
จำนวนห้ารอบนะครับเพื่อสอบพยานแต่ละคนแยกกันครับ
และท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าทางด้านหลังจะมีเรือหนึ่งหนึ่งลำนะครับคอยขับตามเก็บหลักฐานอยู่นะครับ

ตอนนี้เรือกำลังมุ่งหน้าไปทางสะพานพระรามเจ็ดครับ

เดี๋ยวจะมีการวนมายังจุดตกอีกรอบหนึ่งครับคุณภาคภูมิครับ

ต้องบอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่อนุญาตให้ถ่ายภาพได้
แต่ไม่อนุญาตให้ลงเรือไปด้วยใช่ไหม
ครับแต่ไม่ให้ลงเรือตามครับ เข้าใจด้วยเดี๋ยวท่านผู้ชมว่า
ทำไมไป เห็นเจ้าหน้าที่บอกไม่ให้ถ่ายคือเจ้าหน้าที่หมายถึงว่า

ถ่ายเข้าไปเนี่ยด้วยแสงคงแสงไฟอาจจะเห็นเท่าไหร่มากน้อยก็แล้วแต่

เข้าเรือเอาเรือตามลงไปเนี่ยอันนี้ไม่ได้
อนุญาตขนาดไหนเล่าให้ฟังนิดนึง
ไม่ให้ล่องเรือตามครับ

เพราะว่าเดี๋ยวตรงที่ท่าพิบูลสงครามนี้
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้
เชิญเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่มาถึงทีมแรกในวันเกิดเหตุนะครับ
เดี๋ยวจะมาจำลองสถานการณ์ตามเป็นจริงเลยครับว่า
มีการใช้เรือมาเทียบท่าพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตรงนี้ด้วยนะครับ

เพราะฉะนั้นก็คือลงเรือตามไปไม่ได้

ไม่ได้ครับแต่อยู่บนฝั่งได้ครับ

ใช่แล้วก็พอเรือแล่นผ่านอย่างนี้ค่ะ
ดูสิคะ ดูผิวน้ำ

น้ำในวันนี้ค่อนข้างที่จะนิ่งกว่าในวันที่เกิดเหตุนะครับ

พระรามเจ็ดครับสะพานพระรามเจ็ดครับ
ตรงนั้นคือจะเป็นจุดที่
ที่มีความหมาย จะเป็นจุดที่เรือไปวนกลับมาครับ

เพราะว่าเรือกำลังจะวนกลับมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับเดี๋ยวใช่ครับ
แต่มีการให้ข้อมูลว่าเรืออาจจะมุ่งหน้าไปถึงสะพานพระรามแปดก็เป็นได้ครับ
คือเป็นจุดที่นักแสดงสาวไป
หยุดเรือและถ่ายรูปไว้ครับ
ส่วนจุดตกเนี่ยจะคือจุดที่เขาย้อนกลับมาเพื่อจะ
กลับอู่จอดเรือ หลุดพ้นสายตาไปแล้วครับ

เลยสะพานพระรามเจ็ดไปแล้วครับตอนนี้ครับ

เดี๋ยวมา ถึงจุดตรงท่าเรือที่เขาได้ขึ้นเรือออกเรือกันครั้งแรกเนี่ยใช่ครับ
คงจะได้พูดคุยกันได้สอบถามกัน

ทั้งในส่วนของตำรวจหรือว่าในส่วนของคุณแซนก็แล้วแต่

ใช่ค่ะทำความเข้าใจกับคุณผู้ชมนะคะ
ก็คือเจ้าหน้าที่ให้ถ่ายภาพได้ถ้าหากว่าผู้สื่อข่าวถ่ายจากฝั่งเข้าไป

เพียงแต่ว่าไม่ให้นักข่าวล่องเรือตาม

ภาพที่เราได้มาเนี่ยก็คือเราได้ถ่ายมาอย่างถูกต้องนะคะ